สวัสดีครับ ผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จากสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะครับ
ซึ่งต้องเรียนทุกท่านไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าช่องทางที่ท่านรับชมนี้นะครับ
ไม่ได้ผ่านการถ่ายทอดสดซึ่งปกติแล้วนะครับ
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกๆครั้งจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์และก็ทางช่องวิทยุด้วยนะครับ
แต่ว่าในประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
รวมถึงประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขออนุญาตที่จะแจ้งทุกท่านว่าจะมีการงดการออกออกอากาศนะครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ และก็ทางสถานีวิทยุด้วยนะครับ แต่ว่าช่องทางที่ท่านรับชมนี่อยู่ทางเว็บไซต์
อย่าหลงเชื่อผู้ที่บอกว่าจะสามารถจัดหาสลากให้ท่านได้นะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะตรวจสอบข้อมูลอย่างแท้จริง
สามารถที่ตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ส่วนการแจ้งเบาะแสสำหรับการจำหน่ายสลากเกินราคานั้น
ท่านก็สามารถที่แจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ของหมายเลขโทรศัพท์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นะครับหมายเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก นั่นเองนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็มีความพร้อมในการที่จะออกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชม
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบแบบนี้ได้
แล้วก็แจ้งกันอีกครั้งนะครับว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
งวดประจำวันนั้นนะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
ทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ท่านสามารถติดต่อกับสำนักงานได้

ส่วนตอนนี้นะครับต้องขออนุญาตที่จะแนะนำรายชื่อของคณะกรรมการ
การออกรางวัลประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ โดยประธานกรรมการในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ครับ รองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
กรรมการท่านที่หนึ่งนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ

ผู้จัดการศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลพญาไท ทันตแพทย์วีรวัฒน์ สัตยานุรักษ์
กรรมการท่านที่สามครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Business
บลูเลทีนเซอร์วิสจำกัดนะครับ นายกุลทัศน์เทียนจวง
กรรมการท่านที่สี่ครับเป็นนักร้องนักแสดงนะครับ
นางสาวนนทิยาจิวบางป่าครับ กรรมการท่านที่ห้า
พันตำรวจเอกหญิงสิริรัตน์เนื่องศรีเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
กรรมการท่านที่หกนะครับนายชาตรีอัฐปฏิพันธ์นะครับ
ผู้แทนจากกระทรวงการคลัง กรรมการท่านที่เจ็ด
นางสุไลวรรณ เพียรเพิ่มพัฒน์ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
กรรมการท่านที่ แปด นะครับ นายมานะสิมมา ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ
และกรรมการท่านที่เก้านะครับนางสาวอาริยาอยู่เยา

ขณะที่เลขานุการนะครับนางสาวชุตินันจิตติฉันนั่นเองครับ
และคุณผู้ชมสามารถที่จะรับฟัง
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลประจำ
วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ณบัดนี้ครับ

หลักแสนโดยเริ่มจากหลักที่หนึ่งค่ะ
หลักที่๒

รวมด้วยกันหกหลัก เข้าใส่ในภาชนะ

และให้ท่านประธานหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูกนะคะ
ว่าจะใช้หลักใดในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขค่ะ

วงล้อและลูกบอลหมายเลข

จะนำไปตั้งที่หลักสิบค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะได้หมายเลขหก
วงล้อและลูกบอลหมายเลข

จะนำไปตั้งที่หลักร้อยค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ประจำหลักขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขหนึ่ง
วงล้อและลูกบอลหมายเลข

จะนำไปตั้งที่หลักพันค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ประจำหลักขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขห้า
วงล้อและลูกบอลหมายเลข

จะนำไปตั้งที่หลักแสนค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้ง
อุปกรณ์วงล้อและลูกบอลหมายเลขนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์

สำหรับการออกรางวัลที่สองและที่
ด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติแบบมัลติพีคนะคะ
จะมีลูกปิงปองหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลทั้งหมด สิบสอง ชุด
แต่ละชุดจะมีหมายเลข ศูนย์ถึงเก้า ครบ สิบ หมายเลข
และท่านประธานกรรมการจะใช้ลูกปิงปองชุดที่ส

ชุดที่สี่สำหรับหลักที่หนึ่ง
ชุดที่ห้าสำหรับหลักที่สี่
ชุดที่หกสำหรับหลักที่ห้า
ชุดที่เจ็ดสำหรับหลักที่สาม
และชุดที่แปดสำหรับหลักที่หกค่ะ
เหลืออีกหกชุดเอาไว้สำรองนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ประชาชนที่สนใจซื้อจองล่วงหน้าสลากนะคะ
ได้ทำการลงทะเบียนแล้วทราบว่า
สำนักงานจะเปิดให้ทำการซื้อสลากงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน
ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพัน
และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพัน
ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในเวลาเปิดทำการ
และโทรศัพท์มือถือ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที
ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝาก
ที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการ
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา
หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก ค่ะ
เมื่อคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์วงล้อแล้วนะคะ
ท่านประธานกรรมการได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลขเก้าค่ะ
ขณะนี้วงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า นะคะ

ประเทศไทย มาร่วมหมุนวงล้อกับพนักงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะได้นำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
เพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัล โดยให้สีเหลืองนะคะ
แทนตำแหน่งรางวัลที่สอง มีห้ารางวัล เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสนบาทค่ะ
สีชมพู แทนตำแหน่งรางวัลที่สาม มีสิบรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทค่ะ
สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะ
และสีน้ำเงิน แทนตำแหน่งรางวัลที่ห้า มีหนึ่งร้อยรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เมื่อประธานกรรมการได้นำลูกบอลทั้งสี่สีเข้าใส่ในภาชนะแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะหมุนเพื่อให้ลูกบอลสีคละกัน
หลังจากนั้นท่านประธานก็จะเสี่ยงหยิบขึ้นมานะคะ
ได้สีอะไรก็จะทำการออกรางวัลในตำแหน่งนั้นๆตามลำดับค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ได้สีน้ำเงินค่ะ แทนตำแหน่งรางวัลที่ห้านะคะ
จะออกรางวัลที่ห้าด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปหนึ่งร้อยรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่

ห้า หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปด

เก้า แปดเจ็ดเจ็ดสองสามเก้าแปดเจ็ดเจ็ดสองสามเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเอ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบส
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบส
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหกสองเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหกสอง ออก

เก้า เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
รางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือต้อง แจ้งความ

เพื่อแสดงความเป็นตัวตนว่าเราถูกจริง
แล้วก็ป้องกันการศูนย์หายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
จำเป็นไหมคะว่าต้องไปแจ้งความเพราะเราถูก
จำเป็นนะเผื่อเผื่อเผื่อคน รู้แล้วเขาจะหยิบไปอะไรอย่างเงี้ย
กลัวหาย เราต้องไปแจ้งความก่อน
สะท้อนจากประชาชนทั่วไป

สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำมีหลากหลายอย่าง
ซึ่งก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคน

ส่วนใหญ่เมื่อทราบว่าถูกรางวัล
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่
สิ่งแรกมักจะอุบไว้ก่อนไม่บอกใคร
หรือตั้งสติก่อนบอกครอบครัว

ขณะที่บางคนมองว่าเมื่อถูกรางวัล
ควรจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

เนื่องจากเกรงว่าหากสลากกินแบ่ง
รัฐบาลที่ถูกรางวัลนั้นหายไป

มองว่าเมื่อถูกรางวัลแล้ว

ขอให้เก็บสลากไว้ดีๆ
ขึ้นเงินรางวัลต่อไปค่ะ อย่างแรกเราก็ มันก็คงจะดีใจนะฮะดี
ปุ๊บแล้วเราก็ คงไม่บอกใครอะ เพราะมันเป็นรางวัลอย่างเช่นสมมติเราถูกรางวัลที่หนึ่งเงี้ยเราก็

มันก็คนอื่นก็รู้ไปใหญ่ คนก็จะมาหาเราเยอะแยะ ปัญหาก็ตามมาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้น
เราไม่ควรจะแจ้งความนะครับผมว่า คิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะคือสลักหลังแล้วมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเราทำหายแล้วมีใครเก็บได้ไปการสลักหลัง
มันก็เป็นการบ่งบอกแล้วว่าอันนี้มันเป็นของเราอะค่ะ

หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผู้ที่ถูกรางวัลโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่ง
มักจะไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ
ทีมข่าวจึงสอบถามไปยังร้อยตำรวจโทสุรสิทธิ์แสงเปล่งปลั่ง
รองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรปลายบาง อำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีผู้ที่ถูกรางวัลไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ทราบว่ากรณีถูกรางวัลนั้น ผู้ที่ต้องการเข้าแจ้งความสามารถทำได้
เพราะเผื่อรางวัลหายไปจะได้มีหลักฐาน
ส่วนผู้ที่ไม่ต้องการไปแจ้งความก็ไม่มีความผิดอะไร
เพียงเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยก่อนไปขึ้นรางวัลค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

สี่สี่เจ็ดแปดสองสองสี่สี่เจ็ดแปดสองสอง

สามสิบหก แปดสามสองแปดเจ็ดศูนย์แปดสามสองแปดเจ็ดศูนย์

ครั้งที่สามสิบเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดสามเจ็ดหกศูนย์
หกเจ็ดสามเจ็ดหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
สามสิบแปด สี่เจ็ดสี่แปดสี่สามสี่เจ็ดสี่แปดสี่สาม ออกรางวัลที่

เก้า เจ็ดเก้าสี่แปดห้าสี่
เก้าสี่แปดห้าสี่ ออกรางวัลที่
ห้าครั้งที่สี่สิบ ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
หกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ออกรางวัลที่ห้า
ครั้งที่สี่สิบเอ็ด หกแปดหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกแปดหนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง ออกรางวัลที่ห้า
ครั้งที่สี่สิบสอง หนึ่งห้าสามศูนย์
ศูนย์สองหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์สอง ออก

สามหกสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
สี่สิบห้า หกสี่สี่สี่ศูนย์สี่หกสี่สี่สี่ศูนย์สี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
สี่สิบหก ศูนย์สามหนึ่งสามสี่แปดศูนย์สามหนึ่งสามสี่
แปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่
เจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าหกสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าหกสี่ศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้า
จะเปลี่ยนพนักงานหมุนชุดใหม่ค่ะ

ห้าสิบเอ็ด สามสองสองแปดห้าหกสามสองสองแปดห้าหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบส
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบส
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบ
หกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบ
เก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าหนึ่งเก้า

หก หกศูนย์สี่สี่เก้าแปดหกศูนย์สี่สี่เก้าแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้า
เก้า เจ็ดห้าเจ็ดสองสองสามเจ็ดห้าเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบ

เอ็ด หนึ่งสามเก้าหนึ่งแปดสี่ หนึ่งสามเก้าหนึ่งแปดสี่

หกสิบสอง สามแปดหกสองเจ็ดสี่สามแปดหกสองเจ็ดสี่ ออกราง
ที่ห้าครั้งที่หกสิบสาม ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบสี่ ห้าศูนย์หกเก้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์หกเก้าเจ็ดเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบห้า เจ็ดหกสามสี่หกสองเจ็ดหกสามสี่หกสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบหก เจ็ดสามห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามห้าศูนย์สองศูนย์
ออกรางวันที่ห้าครั้งที่หกสิบหกเจ็ดสามห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามห้าศูนย์สองศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบเจ็ด สามสามเก้าแปดห้าห้า สามสามเก้าแปดห้าห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบแปด สามห้าเก้าสองสามห้า สามห้าเก้าสองสามห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หกสิบเก้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสองสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสองสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ ศูนย์แปดแปดศูนย์สี่สองศูนย์แปดแปดศูนย์สี่สอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด
แปดหกสามแปดศูนย์เก้า
แปดหกสามแปดศูนย์เก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสอง
หนึ่งสองเจ็ดสองสี่แปด หนึ่งสองเจ็ดสองสี่แปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสาม
ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่

รางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสี่
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบห้า
สามหนึ่งศูนย์สี่เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่เก้าหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบหก
สี่แปดสามห้าหนึ่งแปดสี่แปดสามห้าหนึ่งแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ด
ห้าหนึ่งเก้าแปดหกแปดห้าหนึ่งเก้าแปดหกแปด
ด ออก
รางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบแปด
ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าสี่ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบเก้า
แปดหกแปดห้าหกห้าแปดหกแปดห้าหกห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
แปดเก้าสามแปดสามเจ็ด แปดเก้าสามแปดสามเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเอ็ด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสอง
เก้าเก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสาม
หกศูนย์หนึ่งสี่สองสองหกศูนย์หนึ่งสี่สองสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสี่
สองห้าหก หนึ่งเก้าห้า สองห้าหก หนึ่งเก้าห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบห้า สามสี่เก้าสามสี่หนึ่ง สามสี่เก้าสามสี่หนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบหก
แปดหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ด แปดหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเจ็ด
ห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดสามห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบแปด

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเก้า

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ
หนึ่งแปดสองสี่สามแปด
หนึ่งแปดสองสี่สามแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเอ็ด
สองหกสองหนึ่งแปดเจ็ด
สองหกสองหนึ่งแปดเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสอง
ศูนย์เก้าสองสามแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าสองสามแปดหนึ่ง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสาม
แปดสองเจ็ดสามหกหก
แปดสองเจ็ดสามหกหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสี่
สามเจ็ดศูนย์เก้าเก้าแปด
สามเจ็ดศูนย์เก้าเก้าแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบห้า
ศูนย์สองสองศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สองสองศูนย์สามเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบหก
สี่ห้าแปดห้าแปดหนึ่ง
สี่ห้าแปดห้าแปดหนึ่ง
ออ
รางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเจ็ด
แปดหนึ่งสามแปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งสามแปดหนึ่งแปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบแปด
สองห้าสองห้าศูนย์สอง
สองห้าสองห้าศูนย์สอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งสุดท้าย
แปดแปดเจ็ดสองสองเจ็ด แปดแปดเจ็ดสองสองเจ็ด

รางวัลที่ห้าออกไปครบแล้วหนึ่งร้อยรางวัลนะคะ
ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ ได้สีเหลืองค่ะ
แทนตำแหน่งรางวัลที่สองนะคะ จะออกรางวัลที่สองด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติ มัลติพีค ติดต่อกันไปห้ารางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาท โดยท่านประธานจะไปประจำที่เครื่องออกรางวัล
และกดปุ่มให้ลูกปิงปองหมายเลขคละกันเมื่อเห็นว่าคละกันดีแล้ว
จะกดปุ่มเลือกลูกปิงปองหมายเลข ลูกที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้งหกหลัก คือหมายเลขที่แสดงผลรางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สอง
ออกรางวัลที่สอง ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สองเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สามเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สี่ เลขที่ออก แปดหกเก้า สองสามเจ็ด แปดหกเก้าสองสามเจ็ด ออก
รางวัลที่สองครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายเลขที่ออก
รางวัลที่สองออกไปครบแล้วห้ารางวัลนะคะต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะได้สีชมพูค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่สามจะออกรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีคติดต่อกัน
ล เงินรางวัลรางวัลละสี่หมื่นบาท โดยประธานจะไปประจำที่เครื่องออกรางวัล
และกดปุ่มให้ลูกปิงปองหมายเลขคละกันเมื่อเห็นว่าคละกันดีแล้ว
จะกดปุ่มเลือกลูกปิงปองหมายเลข ลูกที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้งหกหลัก
คือหมายเลขที่แสดงผลรางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สาม
ออกรางวัลที่สามครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สองเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สามเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สี่เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่ห้าเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่หก เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่เจ็ดเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่แปดเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่เก้าเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สิบครั้งสุดท้ายเลขที่ออก
รางวัลที่สามออกไปครบแล้วสิบรางวัลนะคะ และสำหรับสีสุดท้ายค่ะ สีเขียวนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่จะออกรางวัลที่สี่ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปห้าสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะ
พนักงานหมุนชุดนี้เป็นพนักงานหมุนจากเจ้าหน้าที่ของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้า

หก เจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่สี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่
เจ็ด แปดหกแปดหนึ่งสามสี่แปดหกแปดหนึ่งสามสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่แปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเอ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสอ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบห้า

หก แปดสามแปดเก้าสามศูนย์แป
ดสามแปดเก้าสามศูนย์

เจ็ด แปดศูนย์แปดเก้าสามศูนย์แป
ดศูนย์แปดเก้าสามศูนย์
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบแปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเก้า แปดสี่หนึ่งห้าสี่สี่แปดสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบ สามเก้าหกสองสามเก้าสามเก้าหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสอง เจ็ดสาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสาม หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสองเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสี่ สี่สี่หกศูนย์แปดสามสี่สี่หกศูนย์แปดสาม
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบห้า ศูนย์หกห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบหก แปดศูนย์เจ็ดแปดสองสี่แปดศูนย์เจ็ดแปดสองสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดหกสี่เจ็ดหกแปดเจ็ดหกสี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบแปด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเก้า
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ เก้าสองหก แปดสามหก เก้า
อวที่๔ครั้งที่๒๖

เอ็ด สี่สี่เจ็ดสามสองหก สี่สี่เจ็ดสามสองหก ออกรางวัลที่

เจ็ดสี่ห้าสามสามเจ็ดเจ็ดสี่ ออกรางวัลที่

เจ็ด ออกรางวัลที่

อกวที่๖ครั้งที่๓๔

รางวัลที่สี่ครั้งที่สามส
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบส
อกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย
รางวัลที่สี่ออกไปครบแล้วห้าสิบรางวัลนะคะ
รางวัลที่สอง ที่สาม ที่สี่ และที่ห้าออกไปครบแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
และรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลลาดกระบังหก
โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
แล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
สำหรับรางวัลที่หนึ่งจะออกเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ
การออกรางวัลด้วยวิธีนี้ผู้ที่จะทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการทั้งหมดค่ะ
โดยท่านประธานจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหกท่าน
ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละหนึ่งหมายเลขค่ะ
ท่านประธานกรรมการในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก
รองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นางสมรักคำพุทธค่ะ
ค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบหมายเลขกรรมการขึ้นมาแล้วนะคะ
กรรมการท่านแรกนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขสี่ค่ะ นาง
สาวนนทิยา จิวบางป่า นัก
ร้องนักแสดงนะคะ
รรมการท่านที่สองได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะ นายเลอ
พงษ์ ชูประยูร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดกา
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ กรรมการท่านที่
ที่สามนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหกนะคะผู้แทนกระ
ทรวงการคลัง นายชาตรี อรรถปฏิพันธ์ค่ะ
กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขเก้าผู้แทน
อมวลชนนะคะ ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวเศรษ
กิจสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์
นางสาวอาริยาอยู่เยาว์ค่ะ
กรรมการท่านที่ห้านะคะได้แก่กรรมการหมายเลขเจ็ด ผู้แทน
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นาง
ไลวรรณเพียรเพิ่มพัฒน์ค่ะ และ
กรรมการท่านสุดท้ายนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขสองค่ะ
ทันตแพทย์วีรพัฒน์ สัตยานุรักษ์

กรรม โรงพยาบาลพญาไท สาม
ค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัล
ครบแล้วนะคะ ต่อไปท่านประธาน
กรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหกให้

เลข เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอก
เสื้อด้านซ้ายค่ะ การออกรางวัล

ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
ห้าร้อยห้าสิบเก้า และงวดประจำวันที่ หนึ่ง พ
ศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานสลาก
กินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกรางวัล ณ ห้องออก

ฐบาลสนามบินน้ำจังหวัด

การถ่ายทอดสดผลการออกรางวัล
ผ่านสถานีโทรทัศน์และวิทยุ
เป็นการชั่วคราวนะคะ และจะ
ทำการบันทึกเทปทุกขั้นตอนของกระ
บวนการออกรางวัลตามที่กำหนดไว้ใน
มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง

นักงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี แอล โอ ดอท
อาร์ ดอท ที เอช หลัง
ออกรางวัลเสร็จสิ้นลง เพื่อให้
ประชาชนสามารถตรวจสอบความโปร่งใส

ขณะนี้กรรมการทั้งหก

ละท่านนั้นได้รับโดยการ
นำของเลขานุการค่ะ จากนั้น
นะคะท่านประธานกรรมการจะตรวจความ
เรียบร้อยของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการ
ออกรางวัล ร่วมกับเจ้าหน้า
ที่จากหน่วย อี โอ ดี โดยใช้อุป
กรณ์ตรวจสอบโลหะแบบมือถือ

จะมีเสียงสัญญาณและ

สอบอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ซึ่งอุป
กรณ์ออกรางวัลนะคะประกอบด้วย หนึ่ง
ชนะพลาสติกทรงกลม สอง.
ลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ
ตลับ ใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข ส
ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข
นย์ถึงเก้า ลูกละหนึ่งหมายเลขชุด
ละสิบลูกค่ะ

ขอรับเงินรางวัล โดยใช้เครื่อง

คำร้องขอรับเงินรางวัลซึ่งจะ

เมื่อท่านประธานได้ตรวจสอบความเรียบร้อย
ของอุปกรณ์แล้วนะคะ ต่อไป

หรือไม่ ก่อนที่จะบรรจุในตลับ

วัลทั้งหกหลักครั้งละหนึ่งลูกโดย
เริ่มจากหมายเลขหนึ่งค่ะ

กรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการใหม่เลขเก้า

กรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการใหม่เลขเก้า

ห้าสี่ห้าสามสอง

เมื่อ

กันครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ต่อไป จะแสดงลูกบอลหมายเลข
หกค่ะ

และหมายเลข
สุดท้ายค่ะหมายเลขศูนย์
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่
ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ

กันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธาน
กรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประ

หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม
ม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และ
หลักที่หกรวมด้วยกันหกหลัก

กลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภา

กรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า
สามตัวสองครั้งจำนวน สองพัน

วัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุป
กรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ
จะใช้อุป

จะใช้อุป

ครั้งที่หนึ่ง

รางวัลเลขหน้า

หก
เก้าสอง หก

หกเก้าสอง

ค่ะ

ที่สอง

สาม

ท้าย

แปด

ห้า

ค่ะ

ค่ะ จะ

ค่ะ

หมายเลข๑๐๐

หมายเลข๑๐๐

หมายเลข๑๐๐
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก

ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
สองหลักที่สามหลักที่สี่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ออก ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่

ออกไปครบแล้วสองครั้ง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
จำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลนะคะ
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สำหรับผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ

ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์
นางสาวอาริยาอยู่เยาว์ค่ะ

เป็นผู้แทนจากกระทรวงการคลัง นายชาตรี อรรถปฏิพันธ์ค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว

งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน

งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน

รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะ

เงินรางวัลรางวัลละ สามล้านบาท
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ

แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า

และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเรียนให้ทราบว่า
ท่านที่ถูกรางวัลสามารถติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ภายในสองปี

โดยขอให้ท่านตรวจผลรางวัลโดยละเอียดทุกรางวัล

ผ่านโทรศัพท์มือถืออัตโนมัติ

อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ

สมรักษ์ คำพุฒ รองผู้ว่าการ
ด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก

ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ที่ได้

ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ

กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
ทันตแพทย์วีรวัฒน์ สัตยานุรักษ์

จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ

ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข

กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
นางสุไลวรรณเพียรเพิ่มพัฒน์นะคะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข

กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย

ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจสถานี

จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข

กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
นางสาวนนทิยา จิวบางป่า

จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่

กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
นายเลอพงษ์ ชูประยูร ผู้
กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ

กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะ

นายชาตรีอัฐปฏิพันธ์นะคะ
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ

งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน

รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพัน

โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่
แล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบการออกรางวัลได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตรวจสอบหมายเลขการออกรางวัลทุกรางวัลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์อัตโนมัติของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหมายเลข
และวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ

ทั้งเรื่องของการสอบถาม

แล้วก็เป็นการติดต่อสื่อสารกันนะครับที่อีกหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็เรียนย้ำนะครับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไม่ได้ไปออกสลากสัญจร
ตามกำหนดเดิมแล้วนะครับก็จะมีการออกสลากรางวัล
ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วในการ
มารายงานการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป